จากข่าวดังข่าวใหญ่ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดานเนี่ยนะคะ
ไปขุดเจอตาน้ำและน้ำที่มันพวยพุ่งออกมาเนี่ย
พอไปแอบดื่มดูชิมดูมันมีรสซ่า มันเหมือนน้ำโซดา
เออตอนนั้นกำลังคิดกันนะคะว่าเอ๊ะมันดื่มได้ไหม
มันจะเป็นโทษต่อร่างกายไหม นับจนถึงวันนี้นะคะ
เอาไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วสรุปแล้วนะคะ
ดื่มได้แล้ววันนี้ค่ะแจกเลยละกัน
ให้ประชาชนทั้งอยู่ในพื้นที่เองใครที่อยากพิสูจน์เอง
เข้าไปได้เลยนะคะที่บ่อน้ำแร่โซดาตำบลห้วยกระเจ้า
อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี
ไปเลยแจกแก้วคนละใบไปลองชิมดูนะทุกคนนะคะ
และนอกจากนี้ก็แจกขวดด้วยเพื่อที่จะเอาใส่ขวดกลับบ้าน
นอกจากที่ให้ไปชิมเองถึงบ่อแล้วเขาบอกว่าแบ่งเป็นสองจุด
อีกหนึ่งจุดก็คือกรองแล้วเรียบร้อยใส่ขวดติดสลากเรียบร้อย
อันนั้นก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
เอาบรรยากาศคึกคักค่ะวันนี้นายกุศลโชติรัฐ
รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดานเดินทางมาตรวจสอบมาดูความพร้อม
กรองน้ำที่สำหรับใช้กรองน้ำจากจุดนี้
เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดานเองนะคะ
เขาก็มีการจัดให้ประชาชนยืนเข้าแถวเข้าไปกรอกน้ำจากเครื่องกองน้ำทีละคน
กำหนดให้ทุกคนสามารถทดลองเอาน้ำแร่กลับไปชิมได้คนละครึ่งลิตรเท่านั้น
และขวดบรรจุพันธุ์จะต้องเป็นขวดที่เจ้าหน้าที่แจกให้นะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านที่ไปโอ้โห คิวยาวจังอะ

เอาไปคุยกับพี่คนนี้นะคะชื่อว่าพี่สมบัติคันช่างค่ะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละบอกอยากมาชิม
ทั้งสองแบบแล้วทั้งชิมจากบ่อน้ำผู้โซดาที่มันพวยพุ่งขึ้นมา
เอาแก้วไปตักเลยและไปชิมแล้วจากเครื่องกรองน้ำ

เหมือนน้ำปกติแต่มันตอนที่ว่ารสชาติมันเปลี่ยนนิดนึงซ่า
แล้วก็ออกแบบหวานนิดอะไรทำนองนี้ค่ะ
มีรู้สึกปวดท้องมีรู้สึกมวนท้องมีบ้างไหม?

พี่สมบัติเนี่ยบอกว่าน้ำที่มันพุ่งขึ้นมาจากบาดานเนี่ย
มันจะยังมีรสซ่าอยู่แล้วก็เปรี้ยวกว่าส่วนน้ำแร่ที่ผ่านเครื่องกรอง
พี่เขาบอกว่ามันเหมือนน้ำแร่ที่ขายบรรจุขวดทั่วไปอะนะคะ
น้ำบ่อผู้โซดาวันนี้มีการแบ่งเป็นสองจุดอย่างที่ดิฉันบอกไปเนี่ยนะคะ
จุดแรกก็คือให้ชาวบ้านเข้าไปตักได้เลยในบ่อน้ำผู้ส่วนอีกหนึ่งจุดเนี่ย
ต้องผ่านการกรองทั้งสองจุดเจ้าหน้าที่ก็เตรียมขวดเตรียมแก้วกระดาษไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
แต่ก็มีชาวบ้านหลายคนก็ผิดหวังเพราะว่าส่วนใหญ่ตั้งใจเอาขวดกลับมา
คือบางคนอยากจะได้เยอะก็เอาขวดใหญ่มาแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ได้แค่คนละครึ่งลิตรเท่านั้นเองนะคะ
จากนี้ชาวบ้านเขายังมีความเชื่อด้วยว่าถ้าได้น้ำส่วนหนึ่งเนี่ย
กลับไปแล้วเอาไปเทใส่น้ำในโอ่งที่บ้านเขาบอกว่าถ้าเอาตัวเข้าไปแช่เนี่ย
จะรักษาโรคได้อีกนะอันนี้เป็นความเชื่ออยู่นะ
ยังไม่ได้เป็นการพิสูจน์ใดๆนะคะนายกุศลโชติรัตน์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลระบุว่าหลังจากนี้จะมอบหมายให้หน่วยงานท้องถิ่นเป็นผู้จัดสรรปันส่วนในพื้นที่เกี่ยวกับการแจกจ่ายน้ำ
อุปโภคและก็บริโภคนะคะนอกจากนี้จะมีการจัดระเบียบให้คนเข้าเยี่ยมชม
เอาสิ ให้คนเยี่ยมชมน้ำแร่โซดา ส่วนอนาคตจะมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่า
อันนี้แล้วแต่ชาวบ้านแล้วกันว่าจะช่วยกันพัฒนาไปในทิศทางใดค่ะ ดีใจกับชาวบ้านห้วยกระเจ้าด้วยนะคะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นแห้งแรงจริงแต่ก็อย่างที่บอกคุณภาพน้ำเนี่ยเทียบเท่ากับน้ำธรรมดาน้ำที่เราดื่มกันทุกวันนี้
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแช่แล้วมันจะช่วยรักษาโรคไหมแต่ที่แน่ๆดื่มได้หายห่วงนะคะ